ชาติไทยนะครับหลังจากที่โล่งอกแล้ว

สมัยที่สองติดต่อกันก็เตรียมจะสร้างทีมนะครับ
เพื่อหวังจะทำผลงานให้ดีในบอลโลกรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสครับ

ไทยศาสตร์ทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมบอลหญิงไทย
บอกว่าตอนนี้มีลูกครึ่งนะครับ

โดยเตรียมที่จะนัดลูกครึ่งไทยเบลเยี่ยมนะครับ
ซึ่งเล่นตำแหน่งกองกลางมาทดสอบฝีเท้า

แล้วก็จะมีบอลหญิงนะครับ

ดังนั้นถ้าเราได้นักเตะหลายคนมาทดสอบทีม

กาสนะครับที่เราจะสร้างผลงานได้ดีในการแข่งขันบอลโลกที่ฝรั่งเศสครับ
ก็อยากฝากประชาสัมพันธ์นะคะไปถึงน้องๆนักฟุตบอลหญิงที่มีสัญชาติไทยนะคะมีคุณสมบัติที่สามารถเล่นให้กับทีมชาติไทยได้เนี่ยมาทดสอบกับทีมได้ตลอดเวลาในช่วงที่เราเก็บตัวฝึกซ้อมในในประเทศไทยนะในแคมป์หรือว่าในช่วงที่เราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยถ้าใครมีโอกาสเนี่ยเราถือว่าเราอยากเปิด
โอกาสให้น้องๆได้ได้มีส่วนร่วมได้มาทดสอบความสามารถ

เมษายนนี้นะครับสองทุ่มสี่สิบห้านาทีก็อย่าลืมเชียร์ครับ

แต่ว่าครั้งนี้เราน่าจะเตรียมการมาพอสมควร

ถ้าเกิดเราสามารถทำผลงานได้ดีกว่าเดิม
ก็น่าจะยกระดับทีมได้ในอนาคตครับ